คดีของคุณเอ็กจักริดเนี่ยเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
ตอนแรกที่เกิดเหตุการณ์ที่คุณเอ็กซโดนยิงเนี่ยนะคะ
ก็มีการตั้งปมเอาไว้สามเรื่อง
เรื่องของความขัดแย้งภายในสมาคมยิงปืน ใช่

สุดท้ายเนี่ยพอสารชั้นต้นท่านอ่านคำพิพากษา
ก็เลยเคาะประเด็นไปว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัว
แล้วก็เป็นประเด็นข่าวที่พาดหัวข่าวใหญ่
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้เลยนะคะ

ฆ่าเอ็กซ์ประหารหมอนิ่มพร้อมทนายความ

โดนประหารหมอนิ่มนิธิวดีผู้เจริญยศเดิน

เหมือนนายสันติทองเสมหรือทนายอีท

เอ็กจักริตพนิษฐผาติกรรม
ทีนี้เราไปไล่เรียงดูกันหน่อยคุณผู้ชม
ว่าคดีนี้มีประเด็นอะไร
ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ

ช่วงหัวค่ำคืนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดที่บริเวณ

ทะเบียนชชสเสสองสองสองสามกรุงเทพ

หญิงสาวที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือปรากฏว่า
ผู้ชายที่ถูกยิงก็คือคุณเอ็กซ์
จักริดพนิษฐผาติกรรม อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
เนี่ยค่ะเป็นภาพข่าวเมื่อปี สองพันห้า

แพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศก็ตามไป
ไปช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวคุณเอ็กซ์
ขึ้นรถพยาบาลไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์
เวลาสามทุ่มครึ่งแพทย์ออกมาแถลงยืนยันว่า
คุณเอ็กซ์จักริดเสียชีวิตด้วยวัยสี่สิบปี
การเดินทางมาพบจุดจบในครั้งนี้ของคุณเอ็กซ์เนี่ยนะคะ
เพราะว่าคุณเอ็กซ์จะเดินทางไปพูดคุยกับหมอนิ่มภรรยา
เรื่องของการปรับปรุงห้องนอนลูกที่บ้านอีกหลังนึง
ในซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ห่างจากบ้านไปไม่ไกลค่ะ
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีก็ลงพื้นที่

กล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางที่คุณเอ็กซ์ขับรถผ่านเลย
แล้วก็เร่งสืบสวนหาตัวมือปืนเพื่อที่จะสาวไปถึงคนที่จ้างหวานฆ่าหรือว่าตัวบงการ

ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สามเรื่อง
เรื่องของความขัดแย้งกับคนในสมาคมยิงปืน

ตำรวจสอบปากคำพยานไปหลายสิบปากเลย
แล้วก็ตัดประเด็นความขัดแย้งกับคนในสมาคมกีฬายิงปืนทิ้งไป
หันมาให้ความน้ำหนักเรื่องของปัญหาครอบครัว
สุดท้ายเนี่ยหลักฐานสำคัญคุณผู้ชม
ตำรวจเขาได้หลักฐานสำคัญคือกระสุนปืน
ขนาด เก้าสิบเก้า มิลลิเมตรที่ถูกดัดแปลง
มีไม่กี่คนในประเทศค่ะที่ใช้ปืนนี้เป็น
คือปืนเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยในการคลี่คลายคดีนี้

มันก็เลยแคบลงไงตีวงแคบลงว่าใครใช้ปืนนี้
ก็ตีวงแคบลงจนไปจับกลุ่ม
นายจิรษักกลิ่นคล้ายคนที่ลั่นไกสังหารคุณเอ็กซ์ล่ะค่ะ
แล้วเขาก็ซัดทอดว่าเจ๊แหม่มเป็นคนจ้าง

เป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลย
ตำรวจก็ไขคดีไปจนถึงตัวบงการ
ไม่ใช่ใครที่ไหนภรรยาก็คือหมอนิ่มนั่นเอง
ภรรยาของคุณเอ็กซ์จักริตแล้วก็ขยายผลคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ขยายผลไปถึงแม่ของหมอนิ่ม
ขยายผลไปถึงทนายอีทหรือนายสันติทองเสม
ขยายผลไปถึงคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้กับมือปืนในวันก่อเหตุ
เบื้องต้นคุณแม่ของหมอนิ่มรับสารภาพ
ตอนแรกบอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนสั่งให้ฆ่าคุณเอ็กจักริต

ใช่โกรธที่ลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายมาตลอดหกปีที่อยู่ด้วยกัน
แล้วก็บอกว่าลูกสาวก็คือหมอนิ่มเนี่ยไม่รู้เห็นกับการลอบสังหารในครั้งนี้
แต่คุณผู้ชมคะ จากพยานหลักฐานที่ตำรวจมี
ทำให้ศาลจังหวัดมีนบุรีมีคำพิพากษาออกมาเรียบร้อย
ก็คือตัวหมอนิ่มนี่แหละที่เป็นคนจ้างหวานแล้วก็ถูกตัดสินประหารชีวิต